คุณผู้ชมคะดูเรื่องสภาพอากาศอะไรต่างบ้างนะคะ

ว่าตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นที่เชียงใหม่ก็ค่อยดีขึ้นแล้ว
ทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องพายุฤดูร้อนด้วย
เพราะว่าหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะคะ
อย่างที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยร้านค้าซุ้มต่างเนี่ยนะคะ

โดนแรงพายุแบบนี้มันพัดมันซัดกระหน่ำมาแบบนี้ค่ะ
คือช่วงนี้ต้องรับฟังคำเตือนเรื่องสภาพอากาศนะ
กรมอุตุประกาศเตือนออกมาคือวันที่ สิบเก้า มีนาคมคือเมื่อวานนี้
ใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ขออภัย
เมื่อวันอังคารจะมีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าขนองและลูกเห็บตก
รวมถึงลมกระโชกแรงรวมถึงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้
เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็จะมีลักษณะเดียวกันอีกครับ
เป็นพายุฤดูร้อนในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
ใช่แต่นี่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
คือนักท่องเที่ยวชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น
ต้องวิ่งหนีกันอลละหมานแบบนี้ค่ะ
มีรายงานด้วยบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลด่านช้าง
มีรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายด้วย
จุดที่เกิดตรงนี้ก็คือบริเวณซุ้มร้านค้า
แถวหาดทรายท้ายเขื่อนกระเสียว
ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ
นอกจากที่สุพรรณค่ะเราพาไปดูที่อุดรหน่อยละกัน
ในพื้นที่อำเภอนายูงก็เจอเหมือนกันคุณผู้ชม
พายุฤดูร้อนพายุลูกเห็บ
หลายหมู่บ้านที่ตำบลโนนทอง
ดูสิคะคือชาวบ้านเขาก็ตกใจนะ
นอกจากว่ามีต้นไม้หักโค้นแล้ว
ดับเป็นวงกว้างป้ายหาเสียงเสียหายแล้ว
มีรายงานว่าบ้านเรือนพังเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า หลัง

ที่ชาวบ้านเขาตกใจคือเนี่ยค่ะเป็นลูกเห็บลูกใหญ่เท่าลูกพุษา
แล้วชาวบ้านเขาบอกอุ้ยไม่เคยเห็นลูกเห็บใหญ่ขนาดนี้

ค่ะเนี่ยดูสิก้อนใหญ่มากนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
แล้วก็แจ้งให้ผู้นำชุมชนเข้าดูแลเด็กผู้สูงอายุ

ควบคู่ไปกับการสำรวจความเสียหายนะคะ